ชีวิตของเรานี่ก็ สัจธรรมจริงๆเลยนะฮะ ผมก็ไม่เคยนึกเลยว่า จะมาถึงวันนี้ที่จะต้องมา พูดกับพี่ๆ สื่อมวลชนด้วย รอยยิ้มที่ฝืนแล้วก็ใจที่หนักอึ้ง
ผมเองก็ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะแต่อย่างใด
ครั้งสุดท้ายที่มีบรรยากาศอย่างนี้ก็คือเมื่อ งานแต่งงาน
ก็ยังจำหน้าพี่ๆบางคนได้อยู่ ที่มาร่วมงานตอนที่งานแต่งงานครั้งนั้น
สาเหตุที่คิดว่าคงจะ ต้องเออ มาอธิบาย
ให้พี่ๆสื่อมวลชนฟัง เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ต้องยอมรับว่าความรักของผม
หลังจากที่พี่ๆมาให้เกียรติมาร่วมงานตอนนั้นเนี่ย
มันถึงทางตัน มาเป็นระยะเวลานาน
น่าจะ สิบสาม สิบสี่ เดือนละ อ่า
ตัวผมเองก็ เคยยังจำได้ว่าบรรยากาศตอนงานแต่งงาน
ว่าจะ ซื่อสัตย์สม่ำเสมอ
แล้วก็เสียสละเพื่อที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้ต่อไปได้
แล้วก็พยายามทำอย่างนั้นมาตลอด
แต่เรื่องของความรักนะครับบางทีตอนมันเกิด
มันก็ไม่มีเหตุผลตอนมันจะ ไม่มีมันก็ไม่มีเหตุผลอีกเหมือนกัน
ก็คงไม่มีใครที่อยากจะให้มันออกมาเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าก็ต้อง ยอมรับว่าครั้งสุดท้าย
ตั้งแต่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆสื่อมวลชน
มีอยู่ครั้งสุดท้ายน่าจะ เดือน ตุลาหรือว่าพฤศจิกายนแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีคำตอบให้
แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้อง ยอมรับว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วในตลอดเวลา สิบสอง สิบสาม เดือนที่ผ่านมาที่จะประคับประคองได้ด้วย
ไม่ว่าจะการด้วยการพูดคุยกันเอง ด้วยการพูดคุยให้มี ผู้ใหญ่ที่เคารพมาช่วย
ด้วยการหา ผู้เชี่ยวชาญก็ก็ขอโทษนะครับผมไม่อยากจะผมจะพูดช้านิดนึงตรงนี้
แต่ว่าผมคิดว่ามันละเอียดอ่อนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ต้องกระทบ ครอบครัวผมแล้วก็ลูกสาวผม
ผมก็เลยอยากจะเลือกใช้คำพูดในการที่จะพูดให้เนี่ยต้องขอความกรุณาพี่ๆด้วย
ก็มีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับการสมรส มาตลอด สองถึงสาม
ไม่สำเร็จก็ก็คงทำไม่ได้
คงต้อง ยุติลง
แต่ว่าก็ยังยังเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายอยู่
สิ่งเมื่อ มันไปต่อไม่ได้

ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงยังไงก็ยังจำ บรรยากาศดี
หรือว่าจำความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันและกันได้ แล้วก็ยังหวัง ว่า
ถึงแม้ว่าบทบาทของการเป็นสามีภรรยาอาจจะไม่ได้ไปต่อ
แต่ในความเป็นพ่อเป็นแม่มันยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีความหวังว่า
อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกต่อไปก็ได้
แน่นอนว่าในปัจจุบันพี่ๆคงเห็นหรือว่า ทั้งสังคมหรือว่าพี่น้องประชาชน
คงเห็นว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ชัดเจน ก็คงปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าชีวิตคนเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นชีวิตผมหรือว่าชีวิตพี่ๆ
สื่อมวลชนทุกคนมันมีบางเรื่องที่ เหตุผลมันแก้ไขไม่ได้ แล้วบางเรื่องที่เหตุผลมันแก้ไขไม่ได้
สิ่งที่จะแก้ได้ก็คือเวลา มันจะนานเท่าไหร่เราก็คงต้องอดทน
แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขมันต่อไป สิ่งที่โฟกัสแล้วก็พูดมาตลอด
ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกครั้งเดียวนั่นก็คือว่าความ
ต้องการที่จะดูแลพี่พิมพ์ ดูแลลูกสาว เอ่ออย่างมีเสถียรภาพ
อีกสิ่งหนึ่งที่ตลกก็คือว่าตอนที่รักกันใหม่ๆ ก็มีข่าวจากพวกพี่เนี่ยแหละ
ข่าวนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังอยู่ สิบปีต่อไปในอนาคตลูกสาวผมจะอายุสิบสามขวบ

ที่ ควรที่จะ

ที่เขาจะอยากจะเขาอาจจะไม่ได้อยากจะมาอยู่ใน

นี่คือจริยธรรมของความของความเป็นพ่อเป็นแม่
นี่คือจรรยาบรรณของความเป็นของการเป็นสื่อมวลชน

แล้วก็อยากจะเอาให้ความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องภายในครอบครัว

แต่ในเมื่อมันมันควบคุมไม่ได้

และนี่ก็คือสิ่งที่ที่พยายามเลือกที่จะทำมาตลอด

สิ่งที่เป็นสิทธิของเขา

หรือสาธยายให้ทุกท่านฟังได้ว่า

จากความไม่เข้าใจของผู้ใหญ่ของพ่อ

มากมายเพียงใด
ผมก็เป็นห่วง

เพราะว่าในชีวิตผมก็ส่วนตั

จะไปต่อด้วยด้วยตัวคนเดียวอย่าง คือ
ผมในใจผมก็คือคิดว่าอยู่คนเดียว

สุขได้มีลูกก็ไม่มีความสุขไม่ไม่มีลูกก็มี

ก็คิดว่าโอเคมันเกิดขึ้นแล้วผมตัวผม

ลูก เพราะว่าถ้าลองลองคิดถึงหัว

อ่า พอเป็นห่วงกับ

หมดแล้ว ก็ ต้องยอม
รับว่า พี่พิมก็ต้องได
รับความได้ผลกระทบทั้งที่

สมควร อาจจะต้องมีมีเรื่องของการ

ความสับสน
จากความผิดของพ่อและแม่เอง โดยโดยเนื้อ

ญหาอยู่แล้ว ตลอด หกเจ็ด เดือนที่
ผ่านมาที่พอมีการแยกกันแยก
บ้านกันอะไรเนี่ยมันมีปัญหาผมก็ เอ่อคงไม่

จดหมายใบรับรองแพทย์ที่ปรึกษากับ

ฒนาการเด็กใช้คำนี้ดีกว่า
หลายคนที่ผมเป็นห่วงแล้วก็ให้ดูว่า
แบบการที่ อย่างนี้ลูกได้รับผลกระทบไหม
แล้วก็ได้รับผลกระทบในระยะยาวหรือไม่

เราไม่สามารถที่จะกำหนดวิธีเลี้ยงดู
ยังมีเสถียรภาพได้ ก็ได้
รับคำแนะนำมาว่า คง
จะปล่อยในฐานะพ่อ

แล้วจะปล่อยให้ลูกมารับกรรม

ผม แล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวไงก็คื

ว่าข้อตกลงของเขาก็คือการ

วัน ผมถามผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนี้
หน่อยว่ามีใครอยากจะย้ายบ้านทุกๆ
ฮาวานไหมครับ หรือว่ามีใครที่อยาก
จะใช้ ชีวิตอยู่ในกระเป๋าเดิน
ทางไหมที่ทุกๆห้าวันต้องเก็บ

อ่าถ้าพูดได้แค่นี้
ว่าความผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่

ว่าความผาสุกของลูกเป็นสิ่งสำ
ความมั่นคงทางอารมณ์ของลูก

กับทางคุณแม่ว่า
ช่วยหาวิธีกำหนดวิธีเลี้ยงดู

หรือว่าให้เกิดการ

ครอบครัวมีเพื่อนฝูงมีเด็กอายุ

จะต้องไปในที่ที่เขาไม่เคยไป ได้

หกเดือนที่ผ่านมา ผมเองก็ไม่
เห็นด้วยก็ก็พูดกับกับพยายาม

ห้าสิบ ห้าสิบ สมัยก่อนเสียเป็นห้าสิบ
ถ้าคุณแม่เขาไม่ยอมคุณแม่เขา

ว่ามันมีผลกระทบกับลูกก็คง

บอกว่า ถ้าใคร

มันไม่ใช่ก็คือ แพทย์
เจ็ด คน ที่ที่ให้ดูผู้

ดูว่ามันเกินไปไหมถ้าถ้ามัน
มันไม่เกินไปแล้วก็เป็นสิ่งที่
ลูกสามารถปรับตัวได้ก็ไม่เป็นไร
แต่อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกจะเป็

ฎหมายเด็กมีความจำเป็นต้องปรับตัว
แต่การที่พ่อกับแม่อยู่อยู่กันคนละบ้าน

ความคิดเห็นของแพทย์ก็ไม่ถูกต้อง ก็เลย

ไปเรื่อยๆผมก็ปรึกษา

ก็ คิดว่าถ้าพูดคุยกันไม่ได้
แต่ว่าก็ในขณะเดียวกัน พี่

คิดตามผมว่ามันถึงจุดที่จะต้อง
เลือกระหว่างการที่พูดคุยต่อไป หรือ
กับการที่ ปกป้องลูกอะ ทางผู้เชี่ยว

ว่าควรที่จะ คงจะต้องพึ่ง

ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง อ่า

แต่ว่ามันมันมันถึงจุดที่เรา
ต้องเลือกระหว่างการทำแบบ
นี้กับการ ปกป้องสิทธิของพี่พิม
ใช่ฮะพ่อก็มีสิทธิ์แม่ก็มีสิทธิ์แล้วลูกไม่มี
เราเราเสนออะไรไปบ้าง

การไต่สวนกัน

ภาที่ผ่านมา ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ว่าคุณต่ายขาดนัดศาลคุณต่ายไม่
ได้มา ก็เป็นการตายของของ
แล้วก็ดูหลักฐานของผมฝ่ายเดียว
ศาลก็ได้ตัดสินว่า
พากษาให้อย่าขาด
จากจากกัน แต่ว่ายังไม่ได้

พิพากษามาว่าให้หย่าขาด แล้ว
แล้วก็ให้สิทธิ์ปกครองบุตร
กับผมแต่เพียงผู้เดียวขอ

ได้มาแล้วตอนนี้คุณต่ายก็ ขอคำ
ร้องว่าจะขออุทธรณ์หรือขอ

ก็เอกสารอยู่ในนี้ว่าเป็นคำ

อ่า
โอกาสที่จะได้ดูแล
ปกครองหรือว่าหาวิธี ให้ผมมีโอกาส

ความมั่นคงของลูก ต้องขอ

ว่ามัน ตอนที่รัก

จะมีจุดนี้เกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ไม่
ได้เคยคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้อง
ทำวิธีแบบนี้ แล้วก็

จะให้มัน ให้มันหยุดเป็น

ก็ไม่ไม่ได้ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว
ผมก็มีความจำเป็นที่จะต้อง

ว่า ก็จะพยายามไม่ใช้สิทธิ์

จะกำหนดวิธีเลี้ยงดู

ให้ได้สักทีหนึ่ง แล้วก็พอได้
แล้วกับการที่ พี่พิมจะต้อง
เป็นเป็น เป็นผลลัพธ์ของ

ที่จะเติบโตมาเป็นคน
ที่ดีแล้วก็เป็นเอ่อ เป็น

ตรงนี้ ส่วน
ก็ก็เลยเป็นอย่างนี้ส่วน

ล่าสุดเนี่ย ผมไป ผม

แล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย

ในในที่น่า

มีมีปัญหานิดหน่อยเวลาที่จะส่งมอบ

ถ้าเกิดมันมีปัญหาผมก็คิดว่าพอแล้วที่
ลูกจะต้องมา มาเป็นผลลัพธ์กับ

จะคิดว่าคงจะคงไม่ให้ไปคงจะ
รจาไม่ใช่ฝ่ายนะ คือให้สิทธิในการตัดสิน

ก็คือไม่ว่าลูกจะเด็กแค่ไหนคุณพ่อ

แต่ถ้าเกิดลูกเกิดร้อง

จะขอบอกว่าไม่คง

เลยว่าไม่ได้กีดกัน ผมต้องการให้
แม่มีส่วนหนึ่งในการเติบโต

ตาร์ทกันใหม่ แล้วก็คุยกันให้

พูด อืม

โอเค อันนี้เป็นความตกลงกันเองระหว่างทีมกับ คือไม่ได้เกี่ยว ตอนแรกใช่ไหม ผมไม่เห็นด้วย

แรกเขามีสิทธิ์อยู่ห้าสิบห้าสิบไม่ บอกไหมคะว่า
มีครับ ไปกับแม่ ไม่มีครับ ไม่มี อยู่ที่พี่ทีมอนุญาตเท่านั้น เอ่อหลัง

ก็คือสิทธิ์ทั้งหมดในการดูแลลูกก็คืออยู่ที่พ่อคน
เดียว เอ่อสิบหลังจากวันที่ สิบเอ็ด กุม

แต่ตอนนี้เป็นอย่างนั้นก็

ซูมกันได้ไง เอาเลย ไม่เป็นไรครับ

อย่างนี้คงโอเคอย่างนี้คงโอเค ก็คือพิพาก

ราชบุตรผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียว ก็

แต่คือคือทางฝ่ายเขาไม่ยอมเข้าใจ

ที่ ก็คือยังไม่ได้คุยกัน สิบเอ็ด

ก็คือถ้าจริงๆก็
แต่ว่าหลังๆแล้วมันก็ชักจะ

ถึงเวลาแล้วคิดว่า มันนานมากพอแล้วที่คุยกันไม่รู้เรื่องมา สิบสอง สิบสาม เดือน
ซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในชั้นศาลหมดแล้วเนี่ย
ซึ่งผมอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ขอขอให้มันจบได้แล้วไง
แล้วก็เลี้ยงดูลูกกันใหม่ได้ไหม